มากันที่อีกหนึ่งครอบครัวนะคะสำหรับครอบครัววชิระบรรจงแหม
หลายคนคิดถึงนะผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดคนเก่งอย่างพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์มากๆเลยนะคะ
ครอบครัวนี้เขาเพิ่งจะคว้ารางวัลครอบครัวแห่งปีไป
หลายคนคิดถึงฝีไม้ลายมือของพี่อ๊อฟมากเพราะว่าจำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เมื่อปีก่อนนะคะพี่ออฟเนี่ยป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบตอนนี้ก็ยังคงพูดไม่ค่อยชัดนะคะ
แต่ว่าไม่ท้อค่ะขอภรรยาขอพี่แดงมาออกงานกับลูกสาวคุณบีบีเอกนารีนะคะ
พร้อมกับเตรียมกลับมาลุยงานผู้จัดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนสีหน้าแววตาท่าทางเป็นยังไงใครคิดถึงพี่อ๊อฟต้องไปดูสัมภาษณ์นี้กันจ้า

ค่ะแล้วคือจริงแล้วต้องบอกว่าเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าใครที่เห็นแล้วที่ดูคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วรับกรองเลยสบายใจหายห่วงว่าพี่อ๊อฟเนี่ยหายดีอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะหายดีแล้วรับกรองเดี๋ยวมาดูละครที่พี่อ๊อฟกลับกลับกันนะคะยังด่าได้เมื่อเดิมแค่วิ่งเป็น